ต้องยอมรับว่าหลังอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเปิดสิบนโยบายคิดใหญ่ทำเป็นพลิกฟื้นประเทศปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
โดยค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาท เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท
แม้จะมีเสียงค้านอยู่บ้างแต่ก็โดนใจมนุษย์แรงงานไม่น้อย สังเกตได้จากผลสำรวจความนิยมนิด้าโพลทุกภูมิภาคของประเทศ
บุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งยังเป็นชื่อของอุ้งอิงแพทองธาร
ทิ้งห่างอันดับสองผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพักร่วมไทยสร้างชาติอยู่เกินเท่าตัว
ขณะที่พักการเมืองที่ประชาชนจะสนับสนุนอันดับหนึ่งยังคงเป็นพักเพื่อไทย
ร้อยละสี่สิบสองจุดเก้าห้า อันดับสองร้อยละสิบหกจุดหกศูนย์เทให้ก้าวไกล
แม้ช่วงปลายปีพักเพื่อไทยจะประกาศงดกิจกรรมใหญ่แต่ยังลุกทำโซเชียลติดป้ายหาเสียงชูอุ้งอิง
และนโยบายกระจายไปทุกตำบลทุกจังหวัดพร้อมเร่งเครื่องจัดขุนพลลงปราศัยทั่วทุกภาค
ประเดิมจังหวัดแรกของปีนี้ที่อุดรธานี
ถ้าจะพูดออกเอ็กเซนให้มันชัดเจนเข้าไป
ก็ต้องบอกว่า อีสานย่ามใดเพียไทยเท่านั้น
อีสานเมื่อไหร่เพื่อไทยยืนหยัดชัดเจน มาตลอด

จะเป็นการเริ่มต้น
เพื่อทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลง
คืนอนาคตทวงคืนความหวังของประเทศชาติและประชาชนกลับมา
หากย้อนดูผลการเลือกตั้งในสนามที่ผ่านมา
นับตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทยในวันนี้
ยังไม่มีพักการเมืองไหนโค้นแชมป์ได้สำเร็จ
แม้กระทั่งเลือกตั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า
เพื่อไทยยังคงเป็นอันดับหนึ่งด้วยตัวเลขสอสอเขตหนึ่งร้อยสามสิบหกคน
ขณะที่พลังประชามรัฐได้หนึ่งร้อยสิบหกคน
เช่นเดียวกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้
พักเพื่อไทยยังคงได้รับความนิยมในภาคอีสานภาคเหนือและภาคกลางบางส่วน
แต่แม้ผลสำรวจของนิดาโพจะชี้ว่า
กระแสนิยมของพักเพื่อไทยภาคกลางยังมีคะแนนนำ
แต่กระแสก็คือกระแสวันยังค่ำพร้อมจะพลิกผันกลับไปกลับมาได้เสมอ
เช่นเดียวกันกับกรุงเทพและปริมณฑล
ความนิยมของเพื่อไทยกับก้าวไกลสูสีกัน
ชนิดเรียกว่าหายใจรถต้นคอ
คะแนนนิยมของพักส้มก็ดีวันดีคืนในกลุ่มของคนหัวก้าวหน้า
และเด็กรุ่นใหม่ที่ต้องการเห็นประเทศเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด
บางคนอาจจะมองว่าขี้จุเบเบ

แดนสตอยังเป็นด่านหินที่เพื่อไทยยังแก้ไม่ตก
ตอบได้เลยว่าเป็นไปได้
หากสามารถยับยั้งพลังดูดจากค่ายภูมิใจไทย
ขวากน้ำที่จะเป็นอุปสรรคขวางกั้นไม่ให้เพื่อไทย
และคนแดนไกลไปถึงฝั่งฝัน
Real time ไม่เซ็นล่วงหน้า
ถ้าใครจะมาอีก เรานัดได้ปุ๊บ
ผมกับท่านเลขาก็จะมาต้อนรับกันที่พัก
สิ่งที่เราได้มาพร้อมกันมาสมัคร
เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
จากสมาชิกสภาพผู้แทนหลายราษฎรหลายท่านในวันนี้
ก็เป็นความเต็มใจของทุกฝ่าย
พักยินดีรับผู้สมัครยินดีสมัคร
หากเวลาไม่คอยท่าการเลือกตั้งก็ไม่คอยใคร
เกมนี้ใครดีใครได้ใครอ่อนแอก็แพ้ไป
ทุกพักทุกนักการเมืองจึงต้องทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้ตัวเองและพักที่สังกัดชนะในศึกนี้
ดังนั้นจึงมีทั้งลับลวงพรางและกลงปนเปย์กันจนแยกไม่ออก
อย่าถามหาเรื่องแฟร์เกมเพราะมันไม่มีอยู่จริง
ในสนามแห่งอำนาจของประเทศนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน